ใช่เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นตัวเงินตัวทอง
คือข่าวนี้นะฮะคือเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง
ได้ยินเสียงร้องของสัตว์
แล้วมันร้องแปลกร้องอะไรสักอย่างเลยนะฮะ

คุณแล้วตัวมันใหญ่มากเลย

ตกใจแต่ก็ไปชวนชาวบ้านออกมาช่วย

ใช่ปกติเราไม่ได้ยินเสียงมันร้องไง
แต่อันนี้ร้องแบบนี้คงเป็นร้องเจ็บปวดไหม
แต่เจ้าของบ้านเขาบอกว่ามันร้องนะเราก็ถามร้องยังไง
เจ้าของบ้านก็อธิบายไม่ถูกมันร้อง
เวลามันร้องหรือมันขู่มันจะเสียงคล้ายงู
ผมเผลอร้องไปแล้วเอามาจากคล้ายแบบนั้นนะฮะ
ทีนี้ครับเจ้าของบ้านกับชาวบ้านมาช่วยมันออกออก
ไม่ได้ฮะก็เลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับให้เจ้าหน้าที่มูลที่เองนะฮะเข้ามาช่วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเครื่องตัดทางเลยนะครับ
เอามาตัดเหล็กตัดอุปกรณ์ออกจนกระทั่งสามารถช่วยมันออกมาได้
คลุมหัวมันแล้วก็หามกันแบกคานหามกันแบบนี้
เพื่อพาไปปล่อยตามธรรมชาติคุณตั้งสามเมตรอะ
ตัวใหญ่มากเฮ้ยเดี๋ยวลงน้ำแบบนี้คนตกใจนึกว่าจอราเข้อีกนะฮะ